พูดถึงฟุตบอลกันก่อนแล้วกันอุ่นเครื่องสองนัดนะครับ
รายงานอย่างไม่เป็นทางการแต่ว่าน่าจะไม่หลุดโผล่นะ

รู้สึกดีใจแทนทั้งสองคนแล้วก็รายวัชเองก็จะมีกองหน้า
ให้เลือกใช้ที่เป็นผู้เล่นใหม่ โดยเฉพาะในรายของสุรชาติสารีพิมพ์
สองเกมครับเจอกับทางฮ่องกงในการบุกไปเยือนก่อน
สิบเอ็ด ตุลาคมแล้วกลับมาเล่นในบ้าน
ไปออนทัวร์ต่างจังหวัดที่สุพรรณบุรีเจอกับตรีเด็ดนะครับ
รายวัชเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าตัดสินใจที่จะใส่รายชื่อของ
ชนะนันป้อมบุภากองหน้าจากสุพรรณบุรี ที่ทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงหลัง
แล้วก็อีกหนึ่งคนคือสุรชาติสารีพิมพ์ที่หลายคนเรียกร้องมา
เขาบอกว่าใส่เข้ามาอยู่ในชุดสุดท้ายแล้วที่จะประกาศรายชื่อ
แต่ว่าอาจจะมีการตัดตัวตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นกัน
ซึ่งไม่แน่ใจว่ารายวัชนั้นจะประกาศมากี่ตัว
แต่ว่าส่วนใหญ่จะประมาณสัก๒๖ตัวหรือ๓๐ตัวแล้วก็จะตัดตัวให้เหลือ๒๓
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะชนะนันเคยมีชื่อติดทีมชาติไทย
แมทที่ไทยอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนมาแล้ว
ขณะที่สุรชาติยังไม่เคยมีชื่ออยู่ในยุคของมิรวรรณรายวัช
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะก็เคยติดทีมชาติในยุคของวินฟิชเชฟเฟอร์
นะคะแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่พี่เจบอกไป
ก็ต้องลุ้นว่าสุดท้ายจะเป็นผู้เล่นรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายหรือเปล่า
นี่คือเป็นเบื้องต้นที่ถูกเรียกติด
เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการขาดเทียรสินแดงดาไปแล้วได้กองหน้าที่
การเลือกนักเตะทีมชาติต้องเลือกที่ฟอร์มปัจจุบัน
เล่นไม่ได้มันก็จะตอบคำถามกับตัวรายวัช

เราก็ค่อยปรับกันไปแฟนบอลจะได้เข้าใจด้วย

ซึ่งการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะประกาศในวันที่สามตุลาคม
ก่อนที่จะมีคิวเดินทางไปที่ฮ่องกง
วันที่เก้าตุลาคมก่อนเกมการแข่งขันจะแข่งขันสิบเอ็ดตุลาคมค่ะ